ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่ปทุมธานีค่ะ
คุณแม่เป็นแม่มือใหม่อายุสิบเก้าปีเองนะคะ
มีลูกชายวัยขวบนิดนะคะ
แล้วก็เมื่อวานวันก่อนเอาน้องเข้านอน
ปรากฏว่าตื่นขึ้นมาอีกทีน้องเสียชีวิตคาอกแล้วนะคะ
โอ้โหแม่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นแม่มือใหม่
อาจจะไม่ได้สังเกตเรื่องของอาการผิดปกติของลูก
แล้วก็ขอโทษขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุค่ะทั้งตำรวจทั้งคุณหมอ
ทั้งกู้ภัยต่างก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นหอพักแห่งหนึ่งใน ห้องพักเนี่ย
ก็คืออยู่ชั้นสองของอาคารนี้นะคะ
ตอนที่ขึ้นไปไปพบศพเด็กชายนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
เพียงแพมเพิร์ตนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปตัวเดียวเท่านั้นนะคะ
ทราบชื่อน้องที่เสียชีวิตก็คือเด็กชายสงกราน
หรือว่าน้องฟิลน้องอายุหนึ่งขวบ
แม่ของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ก็ให้การทั้งน้ำตาแหละค่ะบอกว่าช่วงเย็นเนี่ย
ได้มีการป้อนข้าวลูกตามปกติจนตกดึกลูกมีอาการลักษณะคืออึดอัด
เธอเองก็ไปซื้อที่สวนก้นนะคะสวนก้นแบบเด็กที่มันเป็นกระเป๋า
สวนก้นเข้าไปเพราะคิดว่าลูกชายเนี่ยอุจจาระไม่ออกน้องท้องอืดค่ะ
จากนั้นก็ให้ลูกเนี่ยกินยาแก้คันเพราะว่าน้องก็มีอาการคันร่วมด้วย
หลังจากนั้นก็ให้น้องนอนหลับไปต่อมาลูกของเธอเนี่ย
บอกว่าดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็มีอาการอาเจียนไม่หยุด
สักพักหนึ่งตัวเย็นเธอยืนยันแบบนี้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ย
เธอก็ไม่รู้ว่าจะพาไปโรงพยาบาลยังไงโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เพราะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีได้ไม่นานค่ะ
จนเวลาผ่านไปตีห้าสามีของเธอตื่นขึ้นมาโอ้โหเห็นลูกเนี่ยนอนตัวงอ
ไม่หายใจ ก็พยายามที่จะช่วยนะคะช่วยปั๊มหัวใจเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ย ค่ะ
ฟื้นคืนกลับมาแต่ตอนนั้นมันไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าลูกของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยมันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไปเอาอะไรให้น้องแบบกินผิดสำแดงไปหรือเปล่านะฮะ
คุณแม่น้องยืนยันบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ให้ลูกกินอะไรที่มันผิดสำแดงหรือไม่สะอาดนะคะแต่
เพราะว่าเป็นแม่มือใหม่อาจจะประมาทที่ไม่สังเกตอาการของลูกให้ดี
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ได้ฝากลูกให้คุณยาย

จะเอากลับมาเลี้ยงเองวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะคะ
วันนี้ครอบครัวค่ะได้ไปรับศพน้องเนี่ย
เพื่อนำกลับมาบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนา
ส่วนบรรยากาศภายในงานศพนะคะก็มีการจัดตั้งบำเพ็ญกุศลที่
วัดทวีกาละอนันต์จังหวัดปฐุมธานี
แน่นอนว่าก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าญาติญาติก็เศร้านะคะ
โดยจะมีการสวดอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวัน
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องของคดีความ
พนักงานสอบสวนสพคลองหลวงบอกว่า
เดี๋ยวจะเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมเตรียมเรียกพ่อเรียกแม่ของน้องมาสอบสวนอีกครั้ง
โดยผลการชนะสูตรพลิกศพน้องจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
เนื่องจากว่าติดเชื้อในช่องท้องนะคะ
เอาล่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ถ้าเกิดว่ามีลูกมาแล้วก็ต้องคอยสังเกตลักษณะอาการที่ผิดปกติ
ถ้าคิดว่ามันอันตรายเนี่ย